เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพบผู้หญิงถูกยิงอยู่ในบ้านค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะที่ว่าสามียิงภรรยาเพราะสามีหึงหวงกลัวภรรยานอกใจ
แต่ยิงแบบโอ้โหกระหน่ำยิงหกเจ็ดนัดน่ะ
กระสุนโดนภรรยาสามนัดสุดท้ายภรรยาเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งจากมูลนิธิร่วมกตัญญูว่ามีเหตุยิงกันที่บ้านพักเลขที่ สิบสี่ หมู่สอง
คนเจ็บเป็นผู้หญิงอาการสาหัสส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะอยู่ติดกับสวนยางพารา
บนโต๊ะไม้หน้าบ้านมีปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ห้าปลอก
ที่พื้นปลอกหนึ่งหน้าประตูบ้านปลอกหนึ่ง
มีหัวกระสุนบนพื้นปูนหน้าบ้านอีกหนึ่งหัว
ข้างบ้านมีกองเลือดอยู่สองกองนะคะ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุถูกทิ้งอยู่ในถุงปุ๋ยสีขาวค่ะ
มีผักเผือกอะไรอยู่ในถุงด้วยนะคะวางอยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เป็นปืนเก้ามิลลิเมตรสีดำหนึ่งกระบอก
มีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายเนี่ยค่ะ
นายการพิพัฒน์วงเจียกอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าพนักงานชำนาญการราชธรรมสถานเปิดห้วยโป่ง
หลังก่อเหตุก็คือขับรถเก๋งหลบหนีไป
เนี่ยตัวสามีเป็นผู้คุมเรือนจำอะนะคะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าตัวภรรยาเสียชีวิตนะคะ
นางปานฤดีวงสนออายุสามสิบห้าปี
ทำงานอยู่โรงพยาบาลบ้านค่ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารเพราะว่าปืนเนี่ย
กระสุนมันเข้าที่หน้าอกซ้ายนัดหนึ่ง

จากการสอบถามพ่อของผู้ตายนายมณัฐวงสนอกก็เล่าให้ฟังว่า

คือตัวฝ่ายชายเนี่ยระแวงว่าฝ่ายหญิงจะมีชายอื่น
กลัวว่าจะมีชู้อะไรแบบนี้หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาขี้หึงอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกัน หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายชายหยิบปืนออกมา
แล้วก็ยิงใส่ฝ่ายหญิงหลายนัดเลยนะคะเจ็ดแปดนัดได้แล้วก็หลบหนีไป
จังหวะนั้นเนี่ยตัวฝ่ายหญิงถูกยิงจนล้ม
ตัวพ่อตาเนี่ยค่ะซึ่งเป็นพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
แย่งปืนมาแล้วก็ใส่ไว้ในถุงกระสอบสีขาว
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ได้รับแจ้งจากผู้ตายนะคะว่าทะเลาะกับ
สามีเพราะว่าสามีหึงหวงกลัวว่าจะมีผู้ชายคนใหม่
กลัวว่าจะถูกทำร้ายไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มสามตุลาคมอะค่ะปรากฏว่าถัดมาอีกวันหนึ่ง
ก็มาถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะครับล่าสุดทางผู้มนุยการทันทะสถาน
เปิดห้วยโป่งนางสุกริตาเพชรหนองชุมซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่าจับตัวได้แล้ว ถูกคุมตัวไปสอบที่สภบ้านค่ายแล้ว
ก็จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะครับ
ก่อนหน้านี้ก็หนีไปกบดานอยู่บ้านพี่ชายแต่สุดท้ายก็รวบตัวได้